พาคุณผู้ชมไปดูเหตุความหึงหวงกันก่อนนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นเหตุที่น่าสงสารลูกสาวที่สุดนะคะ
รักแต่ก็มีความระแวงสุดท้ายก็จบลงด้วยชีวิตนะคะ
มีแจ้งเหตุมานะคะว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งใช้มีดทำครัว
ปักหน้าอกภรรยาเสียบลงไปเลยค่ะ
ภรรยาเนี่ยเสียชีวิตคาห้องน้ำในบ้านเช่าที่อยู่ด้วยกัน

คนพบศพไม่ใช่ใครอื่นลูกสาวของทั้งสองคนนะคะ
ลูกก็บอกว่าก็ยอมรับว่าพ่อแม่มีปากเสียงกันบ่อยหลัง
เพราะว่าพ่อเนี่ยระแวงกลัวแม่จะมีผู้ชายคนอื่น
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะคะ
ที่ห้องน้ำชั้นล่างพบศพของนางสาวสมหวัง
ชุดสีดำนอนตะแคงซ้าย
เสียชีวิตโดยที่ลำตัวเนี่ยมีอาวุธมีดทำครัวประมาณสักสิบนิ้ว
เสียบอยู่กลางอกเลือดเนี่ยไหลนองพื้นห้องน้ำ
นะคะ เจ้าหน้าที่นำศพออกมาตรวจสอบบาดแผล
ก็พบว่าที่หน้าท้องเนี่ยยังถูกมีดเล่มเดียวกันแทงอีกสามแผล
หน้าอกขวาอีกหนึ่งแผลหลังอีกหนึ่งแผล
รวมเป็นห้าแผลก่อนที่จะปักมีดเสียบคาเอาไว้
ตำรวจสอนอบางเขนตรวจสอบภายในบ้านก็ไม่พบร่องรอยการถูกรื้อค้นค่ะ
ส่วนบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นที่ตำรวจไป
ก็เจอเพียงแค่ลูกสาวของผู้ตายอายุสิบแปดปีนะคะ
ก็ยืนน้ำตาไหลตัวสั่นเลยรอให้การกับเจ้าหน้าที่
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยนะคะลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ขณะกลับมาถึงบ้านตอนตีสี่ครึ่งเพราะว่าประตูหน้าบ้านเนี่ยเปิดทิ้งเอาไว้
แต่ก็ไม่ได้เอกใจเพราะคิดว่านายจิตดีอายุหกสิบปีผู้เป็นพ่อ
จะรีบออกไปขับรถแท็กซี่จนลืมปิดประตูบ้าน
กระทั่งเดินเข้ามาในบ้านได้ยินเสียงคล้ายคนลืมปิดน้ำในห้องน้ำ
ก็เลยเดินไปเพื่อจะปิดน้ำค่ะ
กระทั่งเดินมาก็พบศพแม่นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น
โดยมีมีดเนี่ยปักอยู่กลางอก
พอตั้งสติได้ก็เลยโทรศัพท์ไปหาพ่อ
เพื่อสอบถามว่ารู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนฆ่าแม่
แต่ทันทีที่โทรไปบอกพ่อพ่อกลับถามกลับมาว่า

ลูกสาวบอกว่าตนนี่แหละนะพ่อเป็นคนบอกนะ
แม่ตายแล้วใช่ไหมตนนี่แหละที่เป็นคนฆ่าแม่ของเธอ
และไม่ต้องมาตามตอนนี้กำลังหนีมาอยู่แถวแถวถนนเสรีไทย
ฟังเสียงลูกผู้เสียชีวิตเล่าหน่อยค่ะ
กลับบ้านมากินข้าวกันปกติคุยเล่นกันปกติ
แล้วก็แบบพ่อเขาก็จะแบบจุดประเด็นว่าแบบ
เหมือนแม่เล่นโทรศัพท์อยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนแบบคิดว่าเขาคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนี้
คือแบบมันก็ไม่ใช่อะเพราะว่าหนูว่าสนิทกับแม่อะไรอย่างนี้

ความคืบหน้าคดีนี้นะคะทีมข่าวตรวจสอบไปที่พันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับการสอนอบังเขนบอกว่า
ตั้งใจที่จะสกัดจับตัวนายจิตดีคนเกาะเหตุให้ได้โดยเร็วนะคะ
คิดว่าคงไม่นานน่าจะตามจับได้ค่ะ
ส่วนปมเหตุก็คิดว่าน่าจะมาจากที่ลูกสาวบอกนั่นแหละ
คือนายจิตดีเนี่ยอายุหกสิบใช่ไหมคะ
แต่ว่าภรรยาเนี่ยอายุห่างกันเกือบยี่สิบปี

ก็เลยอาจจะระแวงกลัวว่าภรรยาจะนอกใจ
ก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้ขึ้น
หลังเนี่ยเหตุระแวงหึงหวงส่วนมากมาจากการเล่นโทรศัพท์เท่านั้นเลยนะ
คือระแวงว่าเห็นคุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์จับโทรศัพท์นานแชทกับใคร

ความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวมันก็เลยเหมือนห่างกันออกไป ห่างไกลมากขึ้น
ยิ่งไม่ได้พูดคุยกันอีกเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งเหตุการณ์แบบนี้
คือมันคิดเองเออเองไปหมดเลยแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจเองแบบนี้ค่ะ
เป็นความสูญเสียแล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ